ให้สมกับการเป็นนายกของประชาชน
ไม่ใช่นายกส้มหล่นแบบที่ใครเขาว่ากัน
ขอบคุณครับท่านประธาน ท่านประธานคะ เดี๋ยวเมื่อกี้มีใครประท้วงท่านวิทยาเหรอ ครับ ท่านประธานครับ ผมวิทยาแก้วพระใดครับ ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ ท่านประธาน รอท่าน เรื่องอะไรครับ ผมขออนุญาตท่านประธาน
ครับ บางเรื่องบางราวที่ประธานวินิจฉัยก็ไม่ยอมที่จะยอมรับ
แล้วก็การประพฤติตัวในสภาก็ค่อนข้างจะไปกันใหญ่

ผมไม่อยากขัดเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายเมื่อสักครู่
แล้วเอาโน่นเอานี่มาสวมใส่กัน

มันต้องได้รับอนุญาตจากท่านประธานสภา

สภาปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเยอะท่าน
ข้อบังคับเราเขียนไว้ชัดหลายเรื่อง
แต่ท่านก็ผ่อนปลนจนสภาไร้ระเบียบไร้วินัย

ในฐานะที่ผมกับท่านก็อยู่กันในนี้มานาน

ข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภาข้อที่

ไม่วนเวียนซ้ำซากไม่ไปเสียสีใคร
ไม่ทำอะไรใครเขาเสียหาย

ต้องไม่เอาเอกสารมายืนอ่านในสภาโดยไม่จำเป็น

เดี๋ยวนี้เราเจอนักอ่านเก่งๆมาอยู่ในสภาเยอะ

และก็ action แล้วก็อ่านกันไป

ซึ่งทั้งหมดมันผิดข้อบังคับการประชุมสภา

เคร่งครัดกับข้อบังคับการประชุมสภาครับ
ไม่งั้นประชาชนและเยาวชนที่อยู่ข้างนอกครับ
เขาก็จะเริ่มสร้างนิสัยที่ไร้วินัยไร้ระเบียบ
และเรานี่จะเป็นตัวอย่างจากนี้ไป
ว่าหน้าที่ที่ดีสุดของท่านประธานครับ
ท่านต้องใช้ข้อบังคับเพื่อสร้างกฎวินัยระเบียบของการเป็นผู้แทน
เป็นตัวอย่างสำหรับเยาวชนและประชาชน
ต้องขออนุญาตเรียนประธานขอโทษท่านนายกนะครับ

แต่จำเป็นต้องถามครับท่านครับ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวก่อนครับผมทีละ ท่านนะฮะที ขอทีละท่านนะครับ ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตประท้วงท่านผู้ประท้วงครับ ท่านประธานคะ ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวสรัชนันท์อนุพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะสมาชิกรัฐสภานะคะดิฉันขอประท้วงโดยใช้ข้อที่สี่สิบห้าค่ะใส่ร้ายเสียดสีจะถึงผู้ที่อภิปรายเมื่อ
ความด้วยข้อความที่ว่าเราเป็นรัฐบาลส้มหล่นซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะ เรา
เป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชน พรรคก้าวไกลยื่นไม้มาให้เรา
เราสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
โปรดก้าวได้ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูล
เพราะฉะนั้นขอให้ผู้ที่อภิปรายเมื่อตะกี้
ช่วยถอนด้วยแล้วก็บอกสมาชิกของพักท่านนะคะ

พักท่านไม่ให้ความเคารพกับกฎหมาย
กับการที่มีการโปรดเกล้ามา
เพราะฉะนั้นขอให้ทางพักเก้าไกร
กำชับผู้อภิปรายทุกทุกท่านด้วยค่ะ

ครับท่านวิโรจน์เชิญครับ

เดี๋ยวผมจะวินิจฉัยทั้งสามท่านเลยนะครับ

ผมขอประท้วงท่านท่านผู้ประท้วงทั้งสองคนเลยนะครับ

ท่านนายกเศรษฐาก็นั่งอยู่ตรงนี้
ท่านจะใช้สิทธิพาดพิงก็ได้แล้วท่านเกี่ยวอะไร
อันนี้พอแล้วนะครับ

เศรษฐา ทวีสินคือนายกส้มหล่น พอแล้วครับ ท่าน

สองครับผมขอประท้วงท่านวิทยา

การที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ท่าน วิโรจน์ ยังไม่ได้ฟังผม มีข้อจำกัดด้วยเหรอครับว่าห้ามใส่เสื้อ
ท่านวิโรจน์กรุณายังไม่ได้นั้นนะครับ
ผมยังไม่ได้วินิจฉัยเลยนะครับ
ท่าน เชิญครับ

ท่านพูดประท้วงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา

ผมให้โอกาสเขาอภิปรายจนจบ
แต่ผมกำลังประท้วงกับท่านประธานสภาในการรักษาข้อบังคับการประชุมรัฐสภา

เดี๋ยวนี้สภาไมโครโฟนอยู่ตรงหน้าทุกคน

ใครนึกอยากจะพูดก็กดแล้วก็ตะโกนพูดกันมาเลย

ทีนี้ผมเข้าใจครับว่านั่งตรงนั้นดูลำบากกับท่าน
ท่านต้องเป็นตาแทนท่านประธาน
เจ้าหน้าที่อีกเจ็ดแปดคนนั่งข้างหน้าต้องเป็นตาแทนท่านประธาน
นานก็ต้องชี้เขาใครยกมือฝั่งนี้ใคร

ไอ้นี่ทะเลอร์ทะล่าขึ้นมาแต่ละคนกดไมค์ก็พูด
ครับท่าน ไอ้อย่างนี้มันไม่ได้ครับไม่ใช่สภาครับท่าน
ครับท่านวิทยาครับผมยอมรับว่าได้ผ่อนปลนมาก
เพราะว่าการพิจารณาในวันนี้เป็นการแถลงนโยบายของ คณะรัฐมนตรีนะครับ
ดังนั้นก็อนุโลมไปว่าไม่อยากจะไปขัดจังหวะนะครับ สำหรับเอ่อท่านที่ ยกเอ่อ
ท่านศิโรตม์ที่นำเครื่องแต่งกายของไรเดอร์มา
มานั้นท่านก็ ท่านก็วางไปแล้วนะครับตอนแรกผมก็จะห้ามท่านแล้วนะฮะ
ถ้ามาชิดนิดหน่อยนะครับ ส่วนถ้อยคำบางประการเนี่ยนะครับ
ผมก็ไม่ได้เคร่งครัดก็เป็นเป็นเป็นเป็นเรื่องของผมเองเพราะว่า
ผมอยู่บนนี้นะครับ ผมเมื่อกี้ผมก็ต้องเซ็นแฟ้มนะฮะ
ต้องตรวจดูว่ามีถ้อยคำถูกต้องหรือไม่อะไรต่างๆ
บางครั้งมันก็พลาดไปนะครับ เอ่ออย่างเรื่องส้มหล่นส้มอะไร
ผมผมจำไม่ค่อยได้นะครับรับจริงนะครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะเตือนท่านต่อไปแต่ยังว่านะครับ
ถ้าเป็นการพินากฎหมายอะไรเนี่ยผมจะเคร่งครัดมากกว่านี้นะครับ
ขอเรียนให้ท่าน วิทยาแก้วประไดทราบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ท่านพูดถึง
เป็นของทุกท่านไปแล้วนะครับโลกนี้เป็นอย่างนั้นไปแล้วนะครับ
ดังนั้นก็ อย่าจะให้ถึงกับอ่านมากก้มหน้าก้มตาอ่านเลยแค่
แค่นั้นก็คงพอนะครับท่านวิทยาเอาแค่นั้นนะครับ
ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับท่านวิโรจน์ไม่มีอะไรเลย
อย่าไปยุ่งกับทางนี้นะครับ ท่านสรัสนันนะครับ ท่านประธานครับ
เดี๋ยว ก่อนครับ เดี๋ยว ก่อนครับเดี๋ยวยกมือ ตาม ข้อบังคับถ้า เกิดยืนขึ้นแล้วยกมือเนี่ยครับ
เดี๋ยวท่านพูดนะครับ ผมต้องวินิจฉัยท่านสุรัตน์นันท์ก่อนครับ
นะครับผมก็จะดูให้ดีที่สุดนะครับผมเข้าใจคงไม่ต้องขอ
ถอนแล้วนะครับเพราะว่าผมเองก็ ครับ เชิญ ท่านประธานคะ
ฉันสรัชนันค่ะในฐานะสมาชิกรัฐสภาดิฉันขอประท้วงท่านประธาน
ในข้อที่สี่สิบห้าค่ะใส่ร้ายเสียดสีทำให้เกิดความเสียหาย
ถึงท่านวิโรธด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ท่านพูดชัดเจนว่า
นายกรัฐมนตรีเป็นนายกส้มหล่น ซึ่งเป็นการด้อยค่าอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
เราผ่านการพิจารณาจากรัฐสภาด้วยคะแนนเสียง สี่ร้อยแปดสิบหก เสียง
ครับผมได้รับทราบจากเจ้าหน้าที่แล้วว่าเป็นคำพูดที่ ท่านต้อง วินิจฉัยนะคะ

ท่านนายก รัฐมนตรี ยัง ไม่ได้เริ่ม แต่ความเสียหายไปใช้ ถ้อยคำ ครับ
ที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการเลย ท่านธรนันท์ครับ
ผมกำลังวินิจฉัยนะครับฟังจากเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
มีการพูดถึงท่านนายกว่ามีการส้มหล่นอะไรทำนองนี้นะครับ
ขอให้ถอนคำพูดไปนะครับ ท่านศรีโรจน์นะครับ
ถอนเถอะนะครับ เดี๋ยวฟังท่านศิโรตม์ก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยท่าน วิโรจน์นะครับ ท่านศิโรตม์ครับ อยู่ป่ะครับ
ท่านประธานครับ ผมสิริโรจน์ ธนิกุลนะครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาคร
เขตสองจากพรรคก้าวไกลครับไม่แน่ใจว่าท่านประธานจะให้ผมถอนคำไหนครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ท่านผู้ประท้วงกล่าวหาผมนะครับว่า ผมพูดคำว่ารัฐบาลส้มหล่น
รัฐบาลส้มหล่นครับ แต่ว่าผมไม่ได้พูดคำว่ารัฐบาลส้มหล่น
คำที่ผมพูดคือนายกส้มหล่น ท่านประธานช่วย วินิจฉัย ด้วยครับก็เหมือน ครับ
ว่าจะให้ผมถอนคำว่ารัฐบาลส้มหล่นหรือนายกส้มหล่น
ท่านท่านพูดอะไรนะครับส้มหล่นตรงนั้นถอนไปดีกว่านะครับ
ข้อที่สี่สิบห้าต้องถอนทั้งรัฐบาลส้มหล่น
และนายกส้มหล่นนะคะ ครับขอให้ถอนคำว่าส้มหล่นเนี่ยฮะ

จังหวัดสมุทรสาครเขตสองพรรคก้าวไกล
ในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ

ผมขอถอนนะครับคำว่าส้มหล่นครับเปลี่ยน

คงเป็นเรื่องอื่นแล้วท่วมทั้งแผ่นดินไม่เกี่ยวแล้วนะครับ

ท่านวิโรธผม ขอ เรียนกับท่านจริงๆเลย

ก็ขอบคุณท่านประธานที่ช่วยสั่งสอนสมาชิก

ท่านวิโรธเชื่อนะครับขอร้องทีนะครับ

ท่านจะจะจะ ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่อง แรงงาน
คราวนี้แหละท่านจะได้รู้ว่า ท่านนายก เป็นไงครับ ท่านประธาน คะ
ท่านต้องกำกับการประชุมนิดนึงนะคะ

ท่านวิโรธยังไม่ได้ถอนคำพูด

ท่านวิโรธเอาคำพูดของเขามาพูดต่อใช่ไหมครับ

ท่านวิโรจน์ครับ พูดกันสักนิดหนึ่งนะครับ

ให้ท่านสรัสนันถอนคำว่าส้มหล่น

ละเรื่องกันนะเขาเขาพูดอย่างนั้นนะ
ท่านพูดนิดเดียวนะครับท่านท่านวิโรจน์
แล้วเดี๋ยวเรายังมีอีกหลายเรื่องนะครับ
ท่านบอกว่าท่านท่านท่านเพียงแต่เอาคำพูดของคนอื่นมาซ้อน
อันนี้ขอถอนไปด้วยนะครับท่านวิโรจน์นะครับ
เอาความกรุณาครับเดี๋ยวจะฟังท่านนายกดีกว่า

ครับผมวัฒนาสัมปโสสกลนครเพื่อไทย

ท่านประธานต้องนะครับควบคุมการประชุมแล้วก็ประท้วง
ผู้ที่ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านวิโรจน์นะครับ
ซึ่งจริงแล้วสภาแห่งนี้นะครับท่านประธาน
ผมก็ได้ยินข่าวนะครับตอนแรกบอกว่า
จะอภิปรายสร้างสรรค์นะครับผมว่า

นะครับนิดเดียวครับท่านประธานนิดเดียว นะครับนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวก็เป็นการประท้วงกันไปตลอดนะครับ
มันมันต้องประท้วงนะฮะท่านประธานเพราะว่า
มันเสียหายนะฮะท่านประธาน ผมผม เดี๋ยวผมกำลังขอท่าน
ผมให้เกียรติทางน้องนะฮะ
ประเด็นนี้จริงๆอยาก ให้ท่าน วิโรจน์ ถอนซะนะ ของของน้องๆนี่จัดการ
เรื่องนี้ นะครับ มันก็จะได้จบจะได้เดิน
ประธาน ที่เคารพ ครับท่านประธานที่เคารพครับต่อ ครับ

ผมผมขออนุญาตประท้วงท่านพัฒนาครับเอาละครับ
เรียกผมน้องๆผมไม่เคยมีพี่ชายสันดานแบบนี้

นี่เห็นไหมท่านท่านต้องถอนแล้วไม่ได้นะครับ

ท่าน พระท่าน วิโรจน์ นะครับ ท่านไป ว่าเขาท่านสันดาน ไม่ได้ครับ

ท่านวิโรจน์ท่านต้อง ถอนคำว่าสันดานนะครับ
ผมเคารพท่านประธานครับผมขอถอนคำว่าสันดาล
ผมขอแก้เป็นว่าผมไม่เคยมีพี่ชายแบบนี้ก็แล้วกันครับ
ครับนะครับ ฟังท่านนายกกันแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับรอฟังท่านดีกว่านะครับ